หลายคนยังจับตาความสัมพันธ์ของความรักแล้วก็เรื่องราวของครอบครัวนี้อยู่
สำหรับคุณแพทย์แล้วก็คุณเบนเรสซิ่งนั่นเองนะคะ
ครอบครัวนี้ก็ยังเป็นที่จับตามองอยู่
แฟนก็อยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่มันห่างหายกันไป
ช่วงนึงเนี่ยกลับมาแล้วมันจะโอเคกันไหมนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
แพทย์เองรวมไปถึงคุณเบ้นเองก็ต้องมาเจอข่าวลือที่หนักอีกค่ะ
จู่มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาว่าเบ้นกำลังกลับไปคบกับแฟนเก่า
ที่อยู่ในแวดวงนักบิดเหมือนกันด้วยและที่สำคัญเห็นบอกมาว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ย
เป็นคนทำให้ทั้งสองคนได้กลับมาคบกันด้วยค่ะไทยรัฐออนไลน์ของเราไม่รอช้านะคะ
สอบถามเรื่องนี้ไปที่แพทย์นับประพาด้วยตัวเองเลยค่ะเจ้าตัวยอมรับบอกว่า
รู้เรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่ามีคนเนี่ยเอาข่าวมาบอกแล้วเธอก็ไปถามกับคุณเบ้นด้วยตัวเธอเอง
แต่คุณเบ้นบอกว่ามันไม่มีอะไรส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ
ในความเป็นครอบครัวเนี่ยยังเหมือนเดิมก็คือโฟกัสกันไปที่ลูกนั่นเอง
แล้วก็ให้เวลาคุณเบนเรสซิ่งคิดทบทวนเอานะคะว่าจะตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอย่างไร นะคะ ค่ะ คุณ
เดี๋ยวรอต่อไปเพราะว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากคือในตามที่แพทย์เองตอบแบบนี้
ก็ถือว่าชัดเจนในแบบของเขาแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้มีอะไรหรือเปล่า
เราก็ยังรอต่อไปเพราะว่ากระแสข่าวเนี่ยคือเขาบอกว่ามันมีมูลมันมีคนส่งเรื่องราวที่บอกว่ากำลังจะกลับไปคบแฟนเก่าเนี่ย
ให้กับแหล่งข่าวให้กับนักข่าวของเราด้วยนะคะก็ต้องรอดูต่อไปแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ส่งมาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ค่ะ
เออนะคะ รอติดตามนะคะ เผื่อว่าคุณแพทเนี่ยจะมาพูดนะคะ เพราะคุณแพทเนี่ยก็มีอัดรายการนะคะ ที่ช่องไทยรัฐทีวีของเราแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐนี่แหละก็จะรีบมารายงานข่าวให้ทราบเลยแล้วกันนะคะ